ดันไปข้างหลังแล้วเอาเท้ายันหลังหนูไว้ เหมือนดัด ฮะ

คุณดวงขาด ดวงขาดเลยชะตาแบบขึ้นรถรถชนขึ้นเรือเรือล่มขึ้นเครื่องเครื่องตก

วิญญาณหลุดออกจากร่างมาแล้ว รู้สึกร้อนก็ลุกขึ้นมา
แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมตัวเบา
หันกลับไป หนูนอนอยู่นั่นน่ะ
เห็นหน้าสายป่านแต่ทำไมเราเหมือนเห็นเป็นอีกคนนึง
มันเหมือนลางบอกเหตุเป็นลางร้าย
มันอาจจะเกิดถึงขั้นแบบเสียชีวิตได้
เดือนมันจะเกิดขึ้นในสามเดือน